ฟุตบอลไทยลีกเมื่อวานนี้นะครับมีเกมที่น่าสนใจนั่นคือ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับสะดุดเล็กน้อยนะครับ
บุกไปเสมอกับขอนแก่นนั่นทำให้วันนี้หาก
ชนบุรีนั้นบุกไปเก็บสามคะแนนจากราชบุรี
ก็จะทำให้แต้มขึ้นมาเท่ากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
ฟุตบอลไทยลีกนัดที่สิบครับเมื่อวานนี้
บุรีรัมย์ก็ไปเยือนขอนแก่นก็เป็นอีสานดาร์บี้แมตช์เลย
ครับ เป็นคู่ใหญ่ครับเมื่อวานจังหวะนี้ก่อนครับ
เข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วก็มีจังหวะที่ตัดฟาวล์ครับ
แล้วก็ให้เป็นจังหวะจุดโทษของปราสาทสายฟ้าครับ กุลันเกาสิทธิ์ก็ยิงเข้าไปครับ
บุรีรัมย์ก็นำก่อน หนึ่งศูนย์ แต่ว่าเจ้าถิ่นก็ไม่ยอมครับ
จังหวะเปิดฟรีคิกมาแล้วก็หม่งเข้าไปครับนาทีเจ็ดสิบหกจองฮันซองครับ
โมงนี้ถือว่าสวยงามเลยแล้วก็จบเกมด้วยสกอร์นี้ครับ
แบ่งแต้มกันไปทำให้บุรีรัมย์ยังไม่แพ้ใครครับ
มี ยี่สิบสี่ คะแนนรั้งจ่าฝูงต่อส่วนขอนแก่นมี หก แต้ม
ยังอยู่รองบ๊วย ส่วนอีกคู่ที่น่าสนใจนะครับ
ลำปางนี่ก็ต้องเค้นฟอร์มต่อเนื่องเลยครับเปิดบ้านเจอกับโปลิสเทโรครับ
ลำปางนี่ถือว่าต้องเร่งฟอร์มอย่างหนักเลยครับนาทีสิบห้าเทโรนำก่อนหนึ่งศูนย์นะครับ
ศูนย์ตุมเดียวของทางชนุกูลกาลินนะครับนาทีที่สิบห้า
ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ แต่ว่านาทีห้าสิบเก้า
บริสเทโลเอฟซีก็หนีห่างอีกครั้งนะครับจากลูกชาร์จง่ายๆครับ
จากทางไอแซคฮอนนี่สองต่อศูนย์นะครับนาทีหกสิบสามทีมเยือนได้ประตูที่สาม
จากทางวูกึนยองนะครับ แล้วก็นาทีหกสิบห้าเนี่ยครับ
จังหวะที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลนะครับสิทธิโชคทัศนายเนี่ย
กระเด็นเข้าประตูไปเลยนะครับ สินทวีชัยนี่ก็ออกบอลมาแล้วนะครับ
เจ้าตัวตกใจครับกลับมาไม่ทัน
หลังจากนั้นไม่มีประตูเพิ่มนะครับจบเกมลำปางเปิดบ้านแพ้เทโลหนึ่งต่อสามนะครับ
เทโรชนะสองนัดติดส่วนผลที่คู่ลำพูนชนะนัดแรกของฤดูกาลนี้นะครับ
บุกไปชนะหนองบัวพิชยะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ส่วนเกมวันนี้ที่น่าสนใจเลยเป็นบิ๊กแมชครับ
ราชบุรีเปิดบ้านพบชลบุรี เอฟ ซี เวลา สิบแปดนาฬิกา
ราชบุรีอันดับสี่มี ยี่สิบ แต้มจาก เก้า นัดของชาบีโมโร
ล่าสุดก็บุกชนะแบงคอก หนึ่งต่อศูนย์ ก็เก็บชัยนัดแรก
ในรอบสามนัดหลังสุดครับก็กลับมาอยู่ในกลุ่มนำแล้วก็ลุ้นแชมป์อีกครั้งหนึ่ง
เกมนี้ก็ไม่มีนักเตะติดโทษแบนครับพร้อมลงสนามกันหมดเลย
สำหรับผู้เล่นที่กำลังฟอร์มดี นำโดยกำพลปฐมอัคกุล ครับ
จอมหนึบลงเฝ้าเสา จักรพันธ์แก้วพรหม อาวินฟอร์เตส
แล้วก็แดเลเป็นศูนย์หน้าตัวเป้า ส่วนทีมเยือนชลบุรี เอฟ ซี อันดับ
มี ยี่สิบเอ็ด แต้มของโคชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ ล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้ บี ยู ศูนย์ต่อหนึ่ง
แพ้เกมแรกในรอบเจ็ดนัด เกมนี้มาเยือนก็สภาพไม่พร้อมเท่าไหร่ครับ
ก็จะไม่มีเรโตเคลิตที่ติดทดแบนครับ ส่วนยูบยองซูกองหน้าเกาหลีใต้ก็ยังไม่สมบูรณ์แกหลักที่จะลงเล่น
ก็จะมีเฉิมพงษ์เกิดแก้วกฤษดากาแมนอามาดูออสตาร่าสุมัญญาปุริสายแล้วก็ไดโลอาเวสก็พร้อมลงเล่นอยู่
ผลงานการเจอกันฤดูกาลที่แล้วเลกแรกชลบุรีเปิดบ้านชนะสาม
เลขสองราชบุรีเสมอสองต่อสองครับราชบุรีก็ไม่แพ้ชลบุรีในการเล่นในบ้านเนี่ย
ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า หรือราว แปด ปีเศษๆแล้วครับ
ครับ ส่วนคู่อื่นในวันนี้ครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
สุโขทัยพบการท่าเรือ สิบแปดนาฬิกา เมืองทองพบประจวบ
แล้วก็ สิบเก้านาฬิกาแบงคอกพบ บี จี ปทุม